ที่เคยใช้ชีวิตติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
อยู่ในช่วงการเดินสายไปขอบคุณชาวโลก
ที่ส่งกำลังแรงกายแรงใจมาช่วยกันจนพวกเขาเนี่ยออกจากถ้ำมาได้
อย่างคราวก่อนก็ให้เห็นภาพว่าน้องทีมหมูป่าไปเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนของต่างชาติด้วย

แล้วก็มาที่สหรัฐ เนี่ยสหรัฐก็มาให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีรายการทอล์ก
รายการสนทนาชื่อดังของเขานะฮะชื่อว่ารายการอัลเลนนะครับเป็นรายการทอล์กชื่อดังของสหรัฐ
จะออกอากาศวันนี้ตามเวลาในไทยเลยนะแล้วก็เป็นเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ
Players from the Wild Boars soccer team. Did you start to panic? Did you, did, it, at what point did you think we may not get out of here? ไม่คิดครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทุกคนมีความหวังอยู่แล้ว
คิดว่ายังไงผู้ใหญ่ทุกคนเขาก็ไม่ทอดทิ้ง
ยังไงก็เข้ามาช่วยแน่นอน Yes. Okay, so that's amazing that you didn't lose hope and, and lose faith. How did you remain calm?
แล้วก็จะได้มีสติครับ
ที่ให้น้องทำสมาธิเนื่องจากว่า
ให้น้องสติไม่ฟุ้งซ่าน
และอีกอย่างเพื่อ save พลังงานของน้องๆไว้ด้วยครับ And you have you have someone uh, that uh, that you really admire.

ผมก็แง่ขึ้นที่นี่
วิชนะฮะเป็นศูนย์หน้าของทีม แอล เอ Galaxy เพราะว่าก่อนหน้า ค่ะ

นะคะอเลนเนี่ยดังมากนะคะเพราะว่าพิธีกรอเลนเดอเจเนเรสเนี่ยเขา
เป็นพิธีกรติดหนึ่งในสามของสหรัฐอเมริกา

เรตติ้งดีมากได้รับเสียงชื่นชมเยอะมาก

แล้วก็แสดงซีรีส์แบบสนุกมากแต่ก่อนชื่อแอลเลส

ก็มีเรื่องของ
การให้ลิขสิทธิ์ของทีมหมูป่า

ได้ยอมที่จะให้เรื่องราวของตัวเอง

เป็นเงินไทยก็ประมาณสี่สิบเก้าล้าน

พลโทวิรชนสุคลทัพปฏิภาค

ซึ่งเป็นโคศกคณะกรรมการสื่อสร้างสรรค์
คณะกรรมการชุดนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลทีมหมูป่า

โทวิรชนบอกว่าถามไปที่โค้ชเอกแล้ว
ถามไปที่ผู้ปกครองของทีมหมูป่าทุกคนแล้ว

ตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่างอยู่ยืนยันว่า
กับค่ายหนังเจ้าไหนเลย ก็รอนะฮะ คุณเขมสอนถ้าจะสร้างหนังทีมหมูป่าก็ยื่นเรื่องได้ ค่ะ ค่ะ ขอเล่นด้วยได้ไหมคะ